ได้คุมทีมไปแล้วหนึ่งเกมเป็นทางการเจอ
ที่ผ่านมานะครับมีการซ้อมสองครั้งเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่เดินทางไป
แข่งขันที่สิงคโปร์นะครับในช่วงเช้าหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วก็ช่วง
เย็นอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งมีการเดินทางไปดูเกมคู่ระหว่างพม่า
เอาชนะทางตีมอร์ได้ด้วยนะครับซึ่งมาโนโพกิ้งก็เน้นย้ำเลย
นะครับว่านักเตะตอนนี้ได้มา ยี่สิบเก้า คนแล้วยังขาดฟิลิปโรเลอร์ที่จะ
ตามมาสมทบจากเยอรมันเพิ่มอีกหนึ่งคนก็จะครบสามสิบนะครับฉะนั้น
การซ้อมจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยแล้วก็กำลังหาผู้เล่นที่
เหมาะสมในการเจอกับทางพม่าด้วยครับ ธีรทรบุญมาทัน
ครับได้โอกาสมาฝึกซ้อมกับทีมจากที่พ้นการกักตัวนะครับรอ
ผลตรวจมากกว่าหนึ่งวันประมาณสามสิบชั่วโมงเลยครับก็จะขาดเพียงแค่
ที่จะต้องตามมาทีหลังอีกคนเดียวฉะนั้นเนี่ยมันก็ฟูลทีม
สมควรแล้วนะครับ ธีราทรก็บอกว่าการมาร่วมทีมชาติครั้งนี้มัน
ไม่ค่อยแตกต่างแต่ว่าที่มันต่างก็คือว่ามันมีลูกครึ่งมาก
ขึ้นกว่าเดิมทุกคนเนี่ยพยายามแสดงศักยภาพออกมา เป็นเรื่อง
ดีมากที่ทุกคนนั้นต้องการเดินทางมาแข่งขันแล้วก็สู้
กับคนอื่นเพื่อให้ทีมชาติได้ตัวที่ดีที่สุดนะครับส่วนที่
เพราะมองว่าชาติในอาเซียนพัฒนาขึ้นมามากเลยนะครับ
ซึ่งแน่นอนจะเป็นงานยากของทีมไทยแต่เชื่อมั่นว่าทุกคนในทีมจะทำได้และไม่ประมาทครับ
ครับก็ดีใจที่มีโอกาส กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งก็
ของทีมชาติไทยครับก็รู้สึกดีใจที่กลับมาเจอเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับ
ตอนนี้เราก็มีลูกครึ่งมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็
ทุกคนก็พยายามแสดงศักยภาพที่ ที่ดีของตัวเองออกมา
ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราต้องมาแข่งขันกันในภายในทีมชาติ
ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรมากครับแล้วก็โฟกัสไปที่ แท็กติกของเขามากกว่าแล้วก็
ที่สุดแค่นั้นเอง ขณะที่อีกหนึ่งคู่เนี่ยนะครับมี
ก็เป็นว่าตีมอร์ซึ่งแพ้ไทยมา ศูนย์ต่อสอง เจอกับพม่านะครับ
ที่แพ้ให้กับสิงคโปร์มา ศูนย์ต่อสาม ปรากฏว่าสุดท้ายเป็นพม่าชนะไป สองศูนย์ นะครับ
ได้สองประตูเมื่อสักครู่จากทางพันเพ็งนาทีสิบสาม
แล้วก็ทีที่ห้าสิบนะครับจากมอมงลวินก็ปิดท้ายไป
สามแต้มของทางเมียนมานะครับไทยเจอกับทางเมียนมา
สามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ส่วนทางสิงคโปร์นะครับเจ้าภาพลงเล่นนัดที่สอง
เจอกับฟิลิปปินส์นะครับที่เพิ่งจะเตะเกมแรก
ถือว่าเป็นความหวังของทางสิงคโปร์นะครับในปีนี้ต้องการจะเข้ารอบให้ลึกที่สุด
และพวกเขาก็ได้ประตูครับนาทีหกสิบสองจากฮาริสฮารูนมงกร
แล้วก็ทีโอสิบสี่หนี สองศูนย์ จากทางฟาริสบรอมรี
และนาทีหกสิบเก้าฟิลิปปินส์ไล่มานะครับ หนึ่งสอง จากทางคิวินอินเกรโซ
เปิดลูกเตะมุมให้กับทางอามินนาซารีเทคตัวขึ้นโหม่งจังหวะนี้ไปครับ
แต่ช่วงที่เหลือก็ทำประตูกันเพิ่มไม่ได้สิงคโปร์เชือดฟิลิปปินส์ไป สองหนึ่ง นะครับ
ก็คว้าชัยสองเกมติดครับ
สองนัดชนะรวดนะครับก็หกแต้มไทยนะครับ
เตะหนึ่งเกมก็ชนะหนึ่งนัดนะครับสามแต้มเท่ากับทางเมียนมา
ที่สี่เป็นฟิลิปปินส์นะครับสตาร์ทเกมแรกแพ้ไปนะครับ
ก็เป็นหนึ่งทีมที่เป็นเป้าหมายที่เราต้องผ่าให้ได้ด้วย
ส่วนตีมอลนะครับสองเกมไม่มีคะแนนตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าโอกาสในการเข้ารอบนี้ยากแล้วนะครับ